ดูต่อกันที่วิวกันบ้างดีกว่านะวิวนัทพลเจ้าของเพลงกบในกะลา
คือเมื่อก่อนเนี่ยดังมากนะสมัยเราเราไว้มัธยมเนี่ยโอ้โหดังเป็นเปรี้ยงปร่างเลยทีเดียว
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยพี่วิวก็เหมือนกลับมาสองปีที่แล้วแล้วก็หายไปอีกนะ
คราวนี้กลับมาใหม่ค่ะมากับเพลงที่มีชื่อว่าฉันลืมเธอไม่ได้ค่ะ
ก็ทำกันเองนะกับโปรดิวเซอร์ของหนุ่มเบิ้ลปฐุมราชค่ะ
เพียงแต่ว่าเฮียก็ใจดีให้อิสระมาทำเพลงเองด้วย
แล้วเรื่องของลิขสิทธิ์ที่หลายคนเป็นกังวลนะพี่เขาบอกว่าเล่นตามผับได้สบายใจค่ะ
เราก็ห่างหายจากการร้องเพลงหรือว่าออกซิงเกิลเนี่ยประมาณสองปีแล้วฮะ
มันก็เริ่มคิดถึงแฟนเพลงอะไรอย่างนี้พอน้องบอกว่าพี่ผมมีเพลงเพลงหนึ่งให้ให้พี่ร้อง
เอาเลยครับโอเคเป็นกึ่งสไตล์เดิมครับก็คล้ายเดิมนั่นแหละครับ
แต่ว่าก็นั่นแหละฮะอกหักเหมือนเดิมครับ
ก็เอาเป็นว่าเฮียปล่อยดีกว่าครับ เฮียปล่อยให้แบบอิสระ เฮียปล่อยใช้คำนี้
น้อยใจไหมคะที่แบบเออเราไม่ได้อยู่กับเฮียเหมือนคนอื่นที่เขาอยู่
ทุกลมหายใจคิดถึงเธอ มองไปทางไหนก็เห็นแค่เธอ
ฉันยังรักเธอเสมอภาพเธอไม่เคยจากไป
โอ้โหร้องมาขนาดนี้ฉันจำเธอได้แล้ว